ไปเอาข่าวมาจากไหนเนี่ย
มีข่าวสื่อฮ่องกงนายกต่อไปคือเจ้าสัวซีพี
เป็นไปได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน นะ
พรุ่งนี้จะครบกำหนดห้าปีมีการประเมินผลงานมาอย่างไร
ถ้าถามว่าในนามหัวหน้าคสชก็ต้องพอใจแหละนะทุกเรื่องที่ได้ทำ
เราก็แก้ปัญหาที่หมักหมมมายาวนานหลายเรื่องด้วยกัน
เรื่องความสงบเรียบร้อยเรื่องแก้ปัญหาชาวนา เรื่องจำนำข้าวนะครับ
นะครับคืนโฉนดให้ชาวบ้าน นะหนี้ อะไรล่ะ หนี้นอกระบบนะ
มีการปรับปรุงกฎหมายที่ล้าสมัย แล้วบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่พอสมควร นะก็

สิ้น วันก่อน
ก็คือเรื่องว่าอะไรคำว่า คำว่าอะไรไม่รู้
กาลเทศะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะการวางเนื้อ

นี้มันต้องเหมาะสมกับกาลเทศะนะ คือคำว่ากาลเทศะพูดง่ายๆคือ
ทำอะไรก็ตามที่ไปทำให้คนส่วนใหญ่เขา
เขาไม่สบายใจใช่ไหม นายกคะค่ะขอถามคำถามที่เป็นกระแสในโซเชียลหลายวันแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่านายกได้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งหน้าที่ในการจัดเก้าอี้นายกรัฐมนตรีกับที่เป็นคณะรัฐมนตรีก็เป็นตำแหน่งนายกอย่างเมื่อวานนี้คุณมงคลกิจออกมาบอกว่าอยากจะเสนอตัวเองเป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษา นายกนายกคิดว่า เรื่องอะไร ได้ พอ
อย่าไปคิดอย่าไปคิด อย่าไปคิด
ก็วันนี้เขาก็ทุกพรรคเขาก็หารือเองมั้ง

คุยกันว่าเอ๊ะเป็นยังไงสถานการณ์ทางการเมืองเป็นยังไงยังไง
นะอะไรที่เราควรจะต้องทำให้เขาทำต่อมาสุดแล้วแต่นะรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วกัน แล้วสิ่งที่โอนหลังที่พูด